ทุกผู้ชมครับมีเรื่องที่ ได้ยินแล้วก็น่าเศร้านะฮะ ค่ะ
ก็เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะครับผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพ่อลูกสามมีลูกสามคนคนเล็กสุดเนี่ยเป็นลูกชายอายุสองขวบหกเดือนนะครับ
ทีนี้ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นเกาเป็นโรคเกาทำงานหนัก
ทำมาหากินอะไรไม่ค่อยได้ฝ่ายภรรยาที่อายุสามสิบสี่
ก็เลยต้องมาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวแทน เธอก็เลยไปทำงานต่างประเทศนะ
อ่าทำงานเกี่ยวกับ นวดแผนไทยอะไรพวกนี้ นะครับ ไปนวดอยู่สิงคโปร์ ค่ะ
แต่ทีนี้ด้วยความคิดมากนะครับไม่รู้เกิดอะไรยังไงขึ้น
เมื่อตีสองคืนที่ผ่านมาครับ บ้านอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จับลูกชายวัยสองขวบหกเดือน
ที่กำลังนอนหลับอยู่ในบ้านเนี่ยเอามาแขวนคอกับขื่อหน้าบ้านอืม
แล้วก็ใช้วีดีโอคอร์นะโทรศัพท์แบบเห็นภาพไปหาภรรยาที่ทำงานอยู่ที่สิงคโปร์
เพื่อให้ภรรยาเนี่ยเห็นว่าตัวเองกับลูกกำลังจะแขวนคอตาย นะฮะ เนี่ยฮะ
โอ้โหแขวนคอลูกเนี่ยด้วยเชือกเส้นหนึ่งอีกเชือกอีกเส้นหนึ่งเนี่ยนะ
แขวนคอตัวเองอยู่ขื่อเดียวกันติดกันเลยนะครับ
โชคดีที่ลุงของเด็กที่บ้านอยู่ติดกันห่างกันแค่ยี่สิบเมตร
ได้ยินเสียงจากวีดีโอคอร์ได้ยินเสียงน้องสาวตัวเองกำลังต่อว่าสามีอยู่
ก็เลยโทรสวนไปหาน้องสาวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องบอกให้รีบไปช่วยหลานที่บ้านหน่อยพ่อมันจะผูกคอลูกจะตายกันอยู่แล้ว
ลุงก็รีบวิ่งออกมาจากบ้าน ขณะนั้นผู้ใหญ่บ้าน
ก็ได้รับการติดต่อจากแม่ของเด็กด้วย ก็รีบมาช่วยกันที่บ้านเหมือนกัน ค่ะ
โชคดีนะฮะที่ช่วยทันนะ เดี๋ยวไปฟังครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เอาผมไปโทร Messenger คุยกันกับสามีครับ บัดนี้ได้ยินน้องสาวโป้แว่วๆมาน้องสาวให้ทางอันโทรศัพท์ครับคือเขาเปิดไม่เปิดลำโพงเว้ากัน ครับ เวลาตอนตีสองประมาณครับ ผมก็เลย เครับ ลำโพงมันสิดัง อะใจว่าเป็นหยังน้องสาวคือให้ทางโทรศัพท์
ผมเลยโทษขึ้นน้องสาวก็เลยว่าไปซอยลูกแน่ว่า
ผัวเฮ็ดประสดผูกข้อลูกกับพ่อของพ่อผัวครับ
ก็เลยวิ่งมาซอยเลยครับ พอมาถึงเห็นเป็นไง
พอมาถึงกับหอยทั้งสองเลยครับ อืมแล้วทำไง
ก็ช่อยแกะปมแล้วก็ตัดเชือกครับ แกะปมให้ใคร
ให้ลูกไส้ลาเขาครับ อืมแล้วตัดเชือก
ตัดเชือกให้พ่อเขาครับ
มีผู้ใหญ่บ้านนะฮะที่เขาก็ เล่าให้ฟังเอาไว้ด้วยนะครับ
อืม
มันผูกข้อลูกข่อยแล้วก็ผูกข้อมันว่าสั่นให้เจ้าไปเบิ่งนี่ลูกข่อยตายไป
ให้โทรแจ้งตำรวจคอยเนี้ยเออสิไปอยู่นี่ละ
แม่ก็เลยวางสิบ่แม่ก็เลยปลุกพ่อแต่พ่อพาไปเนี่ย
ปากเออมันเขียนข้อลูกมัน
ผูกข้อลูกมันสิตายนี่ว่าสั่นกระพากันลุกมาลุกมาคือไปเห็นแล้วเห็นเด็กน้อยคือเขาออกไปแล้ว
ผู้ซอยออกไปแล้ว ผู้ซอยผู้ไส้ออกไปแล้ว คือตอนที่ไปช่วยแล้วก็นำทั้งพ่อทั้งลูกลงมาได้เนี่ย
ลุงต้องปั๊มหัวใจหลานนะครับอ่าเพราะว่าหลานชายวัยสองขวบกว่า
ตอนที่นำลงมาจากขื่อตัดเชือกเล่าลงมาเนี่ย
หน้าเขียวเลยก็ปั๊มหัวใจจนชีพจรกลับมานะครับ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลทั้งพ่อทั้งลูกนะครับตอนนี้อาการก็ปลอดภัยทั้งคู่แล้ว
แต่ว่าเด็กยังมีรอยแผลแดงที่คอเป็นแนวยาวเลยนะครับแล้วก็อาการนี้ก็แบบ
อยู่ในแบบภาวะตกใจมากอะ ตัวพ่อก็ศีรษะแตก ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เข้ามาช่วยกันต้องใช้มีดตัดเชือกแล้วร่างก็เลยร่วงลงมาจากขื่อ
ไปกระแทกถังแก๊สนะครับ หัวแตกนะ ยายของเด็กบอกว่า
ในส่วนของลูกเขยไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาด ไม่ไปเยี่ยมด้วยแค้นมาก
จากนี้ไปจะเอาหลานมาเลี้ยงเองส่วนลูกเขยจะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่า สภาพ
เด็กน้อยเป็นยังไงคะยายตอนมาโรงพยาบาล โอ้ยเก่งกับตัวอืออือไม่ได้สิตาย คิดว่าบ่ยังจนว่าเอิ้นใส่ปูปูเอ้ยซอยหลวงผู้ขาซอยหลานผู้ขาเลยอย่าขาตายง่ายไปเด้อใหญ่มัน เขียวบ่ค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงคะยายตอนนี้อาการเด็กน้อยเป็นยังไงคะ
ดีขึ้นแล้วดีแล้วจ้ารู้จักยายแล้ว บ่เบิ่งเลยสั่งหลาย ยายไปเบิ่งลูกเขยบ่

ผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้แต่งงานกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
มีลูกชายสามคนคนโตยี่สิบ คนรองสิบสองคนเล็กสองขวบหกเดือน
แต่ตัวสามีป่วยเป็นเกาะทำงานไม่ได้ภรรยาก็ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว
ภรรยาก็ไปทำงานนวดแผนโบราณก่อนหน้านี้เคยไปทำที่มาเลเซีย
สามีก็พยายามผูกคอตายที่ต้นมะขามประชดภรรยามาแล้ว นะ ค่ะ
เหมือนกับว่าไม่ไว้ใจนะแล้วก็น้อยใจที่ภรรยาไปทำงานที่ต่างประเทศ
แต่ว่าตอนนั้นลูกลงมาช่วยลูกช่วยเหลือกันไว้ทัน
เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วภรรยาเพิ่งไปทำงานที่สิงคโปร์
แล้วก็สามีก็ไม่พอใจอีก หาว่าญาติ พาภรรยาไปทำงานไม่ดีที่ต่างประเทศ
มีเรื่องหึงหวงกันมาตลอดทะเลาะกันทางโทรศัพท์ทางแชททางวีดีโอคอลอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ภรรยาก็กลับมาไม่ได้ไงต้องทำงานหาเงินนะครับ
ฝ่ายสามีก็พยายามบอกให้กลับนะบอกว่าลูกไม่สบายมั่งนะ
ก็ภรรยาก็ต้องทำงานสุดท้ายแล้วก็เลยขู่ว่าจะฆ่าตัวตายแต่คราวนี้จะเอาลูกไปด้วย แล้วไม่ต้องกลับมาเผานะ
เมื่อคืนตีสองทำจริง โชคดีที่เขาช่วยกันได้ทันนะครับ โอ้โห
เรื่องนี้ทางในอำเภอในพื้นที่ก็มาดูแลแล้วนะครับ ส่วนตัวพ่อเด็กเนี่ยก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
แต่ทางยายเขาไม่ยอม เขาบอกเขาจะแจ้งความ เรื่องนี้ถือว่าพยายามฆ่าหลานเขา อืมก็สงสารเด็กไง